คุณตาป่วยนอนสมหาหมอก็ไม่หายเชื่อปอบสิงร่าง
สุดท้ายจะไล่ปอบได้หรือไม่ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีครับคุณสุพัสรา
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกันช่วงบ่ายแบบนี้บ่ายสามครึ่ง
โดยประมาณนะครับอะเรื่องที่เราจัวหัวกันเอาไว้
ไปดูกันหน่อยอาการของคุณตาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
จะไล่ปอบสำเร็จหรือไม่แล้วอาการดีขึ้นอะไรยังไง
แต่ก่อนอื่นมาดูเรื่องระทึกแถวเส้นรามอินทา
โอ้โหโป้งปั้งโป้งปั้งโป้งปั้งเฮ้ยเขาจุดประทัดเหรอ?
ไม่ใช่ค่ะมีใครไม่รู้ยิงปืนไล่รถเมย์
แล้วไม่รู้ไปมีเรื่องอะไรกันมาแต่มันเป็นเหตุระทึกค่ะเอาดูคลิปค่ะ
ก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์เมื่อกี้ นี่ครับได้ยินนะเสียงปั้งเลยนะ อืม
ถามทั้งคนขับทั้งคนเป็นกระเป๋ารถเมย์เขาไปให้
คำกับตำรวจสนบางชันแล้วนะเขาก็บอกว่า

นี่เกิดขึ้นหนึ่งธันวาคมถนนรามอินทราเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยขับ
รถเลี้ยวซ้ายออกจากอู่จะไปป้ายรถเมย์ป้ายแรกเลย จู่ อืม

รู้สิก็ไปถามอู่เอาเองนะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็เลยขี่ เอาต่อไปแบบนี้

ชาวบ้านเขามากันเต็มเลยนะทำพิธีอยู่เนี่ยทำพิธีไล่ปอบนะ
แต่บอกไว้ก่อนมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับ
แล้วที่สำคัญคือคุณตาแกป่วยแต่เรื่องของเรื่องทั้งญาติทั้งชาวบ้าน
เขาเชื่อว่าเป็นเพราะปอบมาเข้าสิงแล้วยังไงรู้ไหม
มีเลือดออกจากปากด้วยอาการหนักเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณตาเนี่ยนอนสมอยู่แบบนี้แล้วเขาบอกว่ามีพฤติกรรมแปลกด้วย
ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอนชอบออกมาหาอะไรกินกินเท่าไหร่
ญาติญาติแกบอกนะกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
พอตอนกลางวันกลับไม่มีเรี่ยวแรงนอนสมอยู่แบบนี้
อาการคล้ายโดนปอบเข้าสิงนั่นคือความเชื่อนะ

ญาติญาติเลยไปเชิญคนที่มีวิชาก็คือคุณยายสวมเสื้อสีน้ำเงินคนนี้
มาทำพิธีไล่ปอบตามวิธีโบราณ
แล้วก็วนแบบนี้รอบตัวทำการไล่ปอบออกจากร่าง
นั่นคือพิธีแรกเข้าสู่พิธีที่สองคุณป้าเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
ที่บอกว่ามาไล่ปอบให้เอาเหรียญเอาเหรียญวนรอบ
สแกนวิญญาณ สแกนวิญญาณก่อน ฮะสแกนวิญญาณ
หลังจากนั้นเอาใบหนาดค่ะใบหนาดนี้เขามีความเชื่อว่าเอาไว้ไล่ผีไง
เอามาตีตามตัวคุณตาบอกว่าเป็นการไล่ผี
หลังจากเสร็จพิธีที่สองนี่เลย ยังไงยังไง
คุณตากระอักเลือดออกมาเลยค่ะคุณ โอ้โหเหมือนในหนังจีนเลยนะ
ใช่แต่สงสารคุณตานะมาเล่ากันอย่างนี้บางทีเราก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูกันก่อนว่าเอ๊ะคุณตาที่บอกว่าป่วยแกป่วยเป็นโรคอะไร เป็นอะไร
คือสืบทราบข้อมูลมาครับสรุปแล้วคุณตาเนี่ยจริงแกเป็นโรคตับ
อ้าวคุณตา ตรวจพบตั้งแต่ปีสองห้าห้าเก้า ไปหาหมอมาหลายครั้ง
ครั้งล่าสุดนะครับเมื่อเดือนที่แล้วพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะ
ในช่วงที่เดือนที่แบบใกล้จะหมดปีนี่แหละคุณผู้ชม
พอไปหาปั๊บเนี่ยอาการของคุณตาสุดหนักจนต้องเข้าไอซียู
แล้วญาติญาติบอกแล้วต้องให้เลือดไปถึงสามสิบถุงอะ โอ้โหอาการหนักนะ
แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจด้วยครับ
แล้วก็นอนรออยู่ที่โรงพยาบาลเฉยทางญาติพากลับมาบ้านครับ
เหตุผลเพราะเชื่อว่าหากตาจะจากไปก็อยากให้สิ้นใจที่บ้านจะดีกว่า
นั่นคือความประสงค์ของทางญาติแต่พอพากลับมาบ้านแล้ว
ปรากฏว่าก็มีพฤติกรรมอย่างที่ผมเล่าไปคือญาติญาติเขาสังเกตพฤติกรรมว่ากลางคืนไม่หลับไม่นอน
แล้วลุกขึ้นมากินนู่นกินนี่ เออแล้วกลางวันกลายเป็นว่านอนสมอยู่แบบนี้ ไม่อิ่ม
แต่บางทีเราก็ต้องดูว่าคุณตาแกป่วยด้วยเนาะ
พาไปหาหมออีกสักครั้งไหมเช็คอาการอีกสักครั้งไหม
ที่กระอักเลือดเป็นเพราะอะไร ครับ
แล้วล่าสุดหลอกใครไม่หลอก โทรหาตำรวจ คมครูตำรวจตำรวจบอกว่า
อ้าวแล้วฉันจะไปแจ้งความยังไงล่ะเนี่ย อืม
ไม่มีโอนนะครับพอดีผมมีลูกมีอะไรตั้งเจ็ดแปดคนนะพี่ อ่ายังไงพี่ต้องโอนมาวันนั้นนิดนึงวันนั้นหน่อยนะบริษัทผมตั้งอยู่ที่ไอ้พระรามสามนะพี่ พระรามสาม
พอดีผมมีญาติอยู่แถวนั้นพอดีเลย
พี่เดี๋ยวผมให้น้าไปจ่ายได้ที่นั่นได้ไหมครับ

ผมผมโอ้ยพี่ผมเครียดมากเลยพี่ทำแบบเนี้ย

แล้วดูคุณตำรวจเขาทำ
คุณตำรวจเนี่ยไม่ได้ทำคุณตำ

มขู่ว่าคุณตำรวจไปกู้เงินมา

เขาเล่นแหมเล่นซะสมจริงสมจังเลยเล่นเสนียน
ผู้กองไซเป็นตำรวจภูทรภาคที่เก้าค่ะ
ถ่ายคลิปตอนที่มิจฉาชีพโทรมาข่มขู่เรื่องการกู้เงิน
แล้วก็เขียนแคปชั่นนะเครียดแอปกู้เงินโทรมาขู่ตั้งแต่เช้า

เอ้าไม่กล้าแจ้งตำรวจก็ตัวเองเป็นตำรวจเนี่ย
นั่นสิเอาในคลิปผู้กองนะคะ
คุยกับผู้ชายคนหนึ่งแต่ถ้าให้ฟังดีนะปลายสายเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะ
คาดว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพเกี่ยวกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ต่างชาตินะคะ
โทรมาทวงบอกว่าต้องจ่ายเงินแทนลุงนะ
เออลักษณะมันก็มีแบบเรื่องราวให้แบบคิดตามแล้วก็ล่อหลอกอะไรแบบนี้เนาะ
ผู้กองแกก็พยายามพูดไปล่อลวงไปเรื่อยเผื่อได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไง
นั่นคือสไตล์ของคุณตำรวจเขา
แม่อย่างนี้ครับถามไปเรื่องของชื่อบริษัทด้วยนะ
ปลายสายก็ตอบกลับมานี่มีชื่อบริษัทเหมือนกัน

แล้วยังบอกอีกว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เพราะช่วงนี้โควิดคือเรื่องของเรื่องคุณตำรวจเนี่ย

เพื่อจะหลอกล่อว่าเอาเงินไปให้ก็คือจะได้จับ

ไปล่อซื้อ เอออะไรแบบนั้นเอางี้พอ
แหมหลอกล่อไม่สำเร็จแต่อย่างนี้ละกัน
ปลายสายยังข่มขู่ด้วยว่ารีบแอดไลน์มาเลย
ถ้าวันนี้ยังไม่เห็นสลิปเงินที่โอนเข้ามาแล้วก็
ไม่เอาไว้เลยนะเดี๋ยวจะประจานประจานในโซเชียลซะเลย
แล้วบอกไม่พูดเล่นนะอย่าให้ใช้ความรุนแรง นั่นไง

คุณตำรวจบอกว่าเอาตัวเองก่อนนะ
ผมไม่ได้กู้เงินไปถามคุณลุงลุงผมก็ไม่ได้กู้เงิน
คุณตำรวจคาดว่าจะมีคนกู้เงินจากแอปพลิเคชันนี้จริง
แต่เอาเบอร์โทรศัพท์ของคุณตำรวจไปใส่ในระบบ

อย่างไรก็ตามที่โทรมาแบบนี้คุณตำรวจเขาได้เบอร์โทรค่ะ
คุณตำรวจก็เลยเอาเบอร์โทรปลายสายไปใส่ในระบบ
แน่ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็น เบอร์โทรใคร เอาล่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาไปแจ้งความเองเลยนะประชาชน

ตำรวจจัดการให้นะครับเรื่องนี้ครับอย่างที่คุณสุภาษาราบอกไป
แก๊งทวงหนี้แก๊งเงินกู้นอกระบบมันระบาดพอกับโควิดเลย
มาที่เรื่องนี้กันบ้างสาวชาวลาวคนนี้นะครับ

นี่คือคลิปที่นางสาวรัตนาอายุ สามสิบสาม ปีเป็นชาวลาวจากแขวงจำปาศักดิ
เขาส่งมาให้กับทางไทยรัฐทีวีของเราเขาร้องเรียนเรื่องนี้นะครับว่า
มาพักอาศัยในไทยกว่ายี่สิบปีแล้วแล้วเนี่ยก็โดนคุกคามแบบนี้เป็นประจำ

เหลือหน่อยหลังจากถูกแก๊งเนี่ยนะฮะในคลิปเนี่ยแหละคุกคามอย่างหนักเลยครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยรับเรื่องนะแล้วก็ลงพื้นที่ค่ะ
และช่วงลงพื้นที่ไปเจอกับรถกระบะของแก๊งกู้เงินนอกระบบนี้ด้วย

เนี่ยกลับมาทวงหนี้อีกครั้งเลยนะ และนางรัตนาเนี่ยเปิดเผยว่า เออ
เอาจริงคุณนักข่าวเรื่องมันเป็นแบบนี้
ค้ำประกันให้ กับเพื่อนเพื่อน เป็นคนไทย เพื่อน กู้เงินมาสองหมื่น บาทอันเริ่มต้นเนี่ยมีน้อง คนหนึ่ง มา ชวนหนูนี่ไปไป เป็นค
ทีนี้พอคนกู้ หายตัว ไป เธอก็ ต้องรับผิด ชอบสิ คน คนกู้ ให้คน ค้ำให้ บ่กู้เสร็จเออ
นั่นไงเป็นคนเซ็นค้ำประกันนั่นเองเธอบอกว่าจะตั้งใจแหละชดใช้ให้หมด
แต่ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ต้องยอมชดใช้ไปเรื่อยแต่เนี่ยเธอไม่ไหวแล้วจริงเพราะไม่มีเงินแล้วอะสุดจะทนเลยอัดคลิปไปแจ้งความกับทางตำรวจนะ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยก็ร้องเรียนกับเราแล้วเธอก็บอกเองนะเราไม่ได้แบบว่ามาปรักปรำอะไรใครทั้งสิ้นนะ
เธอบอกว่าตอนแรกไปแจ้งความกับตำรวจแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความนั่นคือสิ่งที่เธอกล่าวอ้างมา
นั่นทำให้แก๊งเงินกู้เนี่ยเพิ่มความรุนแรงในการทวงเงินมากขึ้น แล้วแก๊งเงินกู้เนี่ยยังบอกอีกว่าไม่กลัวหรอกตำรวจเพราะว่าเคลียร์หมดแล้ว
ลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่ผู้เสียหายบอกเราหน่อยครับ
นี่คือช่วงที่แก๊งเงินกู้โทรมาหานางรัตนานะครับ
เอาทีนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ต้องไปถามเรื่องนี้กับตำรวจ

สุวนามค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช่องเม็ก อืม
ท่านผู้กำกับบอกว่ามารับตำแหน่งวันแรก
ยังไม่ทราบเรื่องทั้งหมดแต่ก็ได้สอบถามพนักงานสอบสวนและชุดสืบสวน
ชุดที่ปฏิบัติงานวันที่เขาเข้ามาแจ้งความแล้วนะ
ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนกันครับคือทางตำรวจเขาบอกว่า
นี่เป็นเรื่องเร่งด่วนคือเราก็ รับแจ้ง ความแหละได้ เงินอยู่วันนี้
ที่บอกว่าไม่ได้รับแจ้งไม่จริงแล้วตอนนี้
ทำการเร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้แล้วแล้วก็เสนอต่อผู้กำกับ
ในช่วงนั้นเลยทีเดียวแล้วก็ผู้กำกับคนเก่า
ก็ได้มีคำสั่งให้ชุดสืบสวนเร่งดำเนินการสอบสวนจับกลุ่ม
แต่เนื่องจากกรณีดังกล่าวเนี่ยตำรวจเขาบอกแบบนี้นะ
ไม่ได้เป็นความผิดซึ่งหน้าตำรวจก็เลยบอกให้ผู้เสียหายเนี่ย
ก็คือนางรัตนา ถ้าหากว่ากลับไปบ้านแล้ว
แล้วกลุ่มชายดังกล่าวมาอีกมาคุกคามถึงที่บ้านอีก
ให้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ไปจับกลุ่มถึงที่บ้านเลย
แต่อย่างนี้พอผู้เสียหายเดินทางกลับบ้านไป
ก็ไม่ได้แจ้งกลับมากับทางตำรวจอีกเลยไง
ตำรวจก็เลยไม่ได้เข้าไปแล้วมันกลายเป็นว่า

เอาผู้กำกับสพช่องเม็กตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามนะคะ
หลังจากที่ในคลิปเนี่ยเขามีการอ้างว่า
เคลียร์กับตำรวจแล้วตำรวจว่ายังไง
ไม่รู้เห็นกับแก๊งเงินกู้อะไรเนี่ยไม่รู้เลย
ที่เขาบอกว่ามาเคลียร์กันมาเคลียร์เรื่องอะไรไม่เห็นรู้จักเลยนะคะ
เดี๋ยวทางตำรวจเขาจะเร่งดำเนินการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะครับ
เอาทีนี้มาดูนาทีชีวิตค่ะของลูกเรือประมงค่ะ

โอเค ลากมาลากมา เดี๋ยวจับไว้นะ จับไว้นะ ไม่มันก่อนเดียวไม่ได้ลากมาเลย ลากมา
โอ้โหหนักที่ชีวิตจริงนะคุณสุพัสรา
จริงค่ะนี่เป็นเจ้าหน้าที่ไปช่วยนะคะ

ไปช่วยเรือประมงที่มีชื่อว่าพอธีรวุฒินาวี
สอง โอ้เรือแตกค่ะ

พอรอความช่วยเหลืออยู่กลางทะเลแบบนี้

และเกิดขึ้นตอนกลางคืนไงสามทุ่มครึ่งค่ะ

กองทัพเรือภาคที่สองเขาก็ประสานไปที่

เรือก็พยายามค้นหาตามพิกัดที่ได้รับแจ้ง
ไปเจอแสงไฟกระพริบค่ะปิ๊บอยู่กลางทะเล
ลูกเรือเห็นไฟของทหารเรือพยายามส่งสัญญาณบอกว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
แล้วกว่าจะไปถึงนะคุณเที่ยงคืน
โหสามชั่วโมงอยู่แบบนี้ค่ะ
เอาละครับจุดที่เจอทั้งเจ็ดชีวิตนะครับ
อยู่ห่างจากสถานีเรือสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ประมาณสักยี่สิบไมล์ทะเลใกล้กับเกาะว่าวครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้สวมชุดชูชีพนำห่วงยางที่คล้องเชือก
แล้วก็ว่ายน้ำฝ่าขึ้นทะเลนะครับรวมไปถึงสายฝนด้วย
ไปช่วยลูกเรือประมงเอาไว้ได้ครับ
พอไปถึงตัวนะครับเจ้าหน้าที่บนเรือก็ช่วยกันดึงนะฮะ
ดึงเข้ามาดึงเข้ามาสรุปช่วยได้ทั้งเจ็ดคน ค่ะ
มีเป็นลูกเรือชาวไทยสามคนและลูกเรือชาวเมียนมาสี่คนครับ
ทั้งหมดปลอดภัยแต่อย่างนี้หลายหลายคนเนี่ย
ก็เป็นห่วงเรื่องของโควิดก็ทำการตรวจเอาไว้ก่อน
สรุปว่าผลบวกหนึ่งรายนะที่เหลือเป็นลบหมดตอนนี้นะครับ
ก็ออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนนะครับ
แล้วก็ต้องชื่นชมกองทัพเรือด้วยนะครับ
ที่ช่วยเหลือได้หมดทุกคนนะครับ

ต้องกักตัวนะเพราะว่ามีลูกเรือหนึ่งคนติดเชื้อโควิดนะคะ
ใช่ครับสาวเตรียมเลย

มาด้วยไปดูซิเครื่องประดับชิ้นใหม่ของนายคนนี้

นี่ไงคุณแน็กชาลี
เอาไหมถามว่าเอาไหมเอาไม่เอาเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
สุพัสราครับเข้ารายการแล้วครับ

มันหลุดเลื่อนเหมือนจะพังไงก็ไม่รู้อะค่ะ

เอานี่ถ้าอยากได้ตุ้มหูใหม่

ดูแน็กชาลีเขารีวิวตุ้มหูใหม่น่าใช้หรือเปล่านะ
ฉันมีตุ้มหูใหม่นะ

เธอมีไหมแบบเนี้ย

นี่ดูสิ นี่ โอ้ย ตุ้มหูแบบนี้เอาไหมสุภัสรา เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
หมายถึงว่าเอามาใช้ก่อน เอาไว้ก่อนไม่ไม่เอาเอาไว้ก่อนแปลว่าไม่เอาคุณขามันไม่ไหว โอ้โหดูสิกัดติ่งหูเข้า
ตั้งใจกัดหรือหรือยังไง เนาะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คุณแน็กชาลีเขาจะประมาณนี้แหละเขาชอบแบบว่ามีคลิปสนุกๆกับเหล่าบรรดาสิงสาราสัตว์ที่ ที่แบบเอา จริงๆ เออหลายๆคนกลัว ที่ คนกลัว
เขาเป็นคนรักสัตว์เขาบอกแบบนี้เลยนะเขาเป็นคนรักสัตว์ทุกชนิด
ไม่ว่าจะน่าเกลียดน่ากลัวแค่ไหนเขาบอกเขาขอเป็นคนรักไว้เอง
เอางี้ละกันหลายคนดูแล้ว
สาวเขาก็อยากจะเอฟเหมือนกันมีมีสาวบางคนอยากเอฟ
แต่คุณแน็กบอกว่าขายไม่ได้แล้วเพราะตุ้มหูเนี่ยมันหนีหายไปแล้ว สินค้าหาย
สินค้าหายไปแล้ว เอฟไม่ได้ เอาโล่งใจไปทีจะได้ไม่ต้องเอฟกันเนาะ
ครับ มาที่ความสนุกสนานของเด็กกันบ้าง

มาดูความน่ารักสนุกสนานของเด็ก
เลิกเรียนแล้วแต่เด็กบางคน สงสัยรักการเรียน
ไม่ยอมกลับบ้าน พ่อแม่มา

ขี้เศร้าจริงเลยหนูได้เวลากลับบ้านแล้ว
เอ๊สงสัยพร้อมเรียนสำหรับวันพรุ่งนี้เลยมั้งก็คือจะนอนข้ามวันไปเลยหรือยังไงลูกเอ้ย
ดูสนุกขำนะเด็กเขาก็จะมีอารมณ์แบบนี้แหละบางทีบางวันอาจจะแบบว่าตั้งใจเรียนมากไปหน่อย
ใช้พลังมากไปหน่อยก็ต้องมีง่วงกันบ้าง

คลิปต่อไปนะคะเป็นคลิปที่น้องเขาตั้งใจมาก
จะร้องเพลงช้างส่งคุณครูแต่พ่อมาดับฝัน
นะคะเอาดูค่ะ ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปวิสุดาชัยชนะ จะมาร้องเพลงช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวไต่งวง เรียกว่างา มีหูมีตาหาง
ยางยา วัน

ร้องช้างช้างช้างเนี่ย
แล้วร้องมาพักใหญ่เลยนะจะ จบเพลงอยู่แล้ว อีก เออนิดเดียว

หางยาว โอ้โห นี่นี่นี่ช็อตที่ลุกขึ้นมากวนลูก โอ้
ลองส่งครูไหมคลิปนี้ส่งไปเลย เนอะ เออส่งไปเลย นะเอาแบบนี้เลยน่ารักดี
เรื่องต่อไปครับไปดูกันหน่อยสาวคนนี้ตามไปดูแฟน
แฟนครับแฟนซุกซุกอะไรบางอย่างเอาไว้อยู่ใต้ผ้าห่ม
โอ้โหงานนี้คาหนังคาเขาแล้วจะจบลงอย่างไร
มาติดตามกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
มีแฟนแล้วโลกต้องรู้ใช่ไหมล่ะ

ที่ใช่ไหมเล่า
แต่เรื่องของเรื่องคุณผู้ชมครับจะเปิดตัวให้โลกรู้ว่ามีแฟนแล้ว
แต่ดันไปเจอแฟนอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ใต้ผ้าห่มนะครับ
จะพาไปรีวิวที่รักของเรานะ แป๊บนึง เออที่รักของเรานอนอยู่ใช่ไหมที่รัก
ที่รักทำแบบนี้ได้ยังไง อีนี่มันเป็นใคร

ไม่ได้มีอะไรเลยแฟนแปลว่าพัดลม

สงสัยสงสัยจะว่าง

คงไม่รู้จะทำอะไรแหละหาคอนเทนต์นะ เออให้ส หาคอนเทนต์
สนุกเอามาดูกันขำอย่าไปเครียดนะ
ยิ้มนิดนึงไม่ขำมากก็ยิ้มนิดนึงแล้วกัน
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการเราแล้วนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการลากันไปด้วย
ภาพความน่ารักของเจ้าแมวเหมียวที่กำลังสร้างกล้ามเนื้อ
ติดตามด้วยกับข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้ว